ข่าวกันเลยคุณผู้ชมครับกรณีที่อดีตอสนะอส ที่จังหวัดอุดรธานี
เมาอะแล้วทะเลาะกับเมียแล้วปืนออกมาขู่แล้วปลุกปล้ำกัน
ที่กระสุนเข้าคอเมียตายน่ะโอ้โหคุณผู้ชมครับ
ตำรวจภูทรโนนสูงไปกันเพียบเลยเห็นไหม
เข้าตรวจสอบเหตุยิงกันเสียชีวิตนะครับที่บ้านตะบนหนองขอนกว้าง
อำเภอเมืองอุดรธานีในห้องนอนนะครับ
ที่พื้นพบศพนางสาวอรการชะโลบนเธออายุห้าสิบห้านะ
ดูเลือดสิดูเลือดสิคุณผู้ชมโอ้โห มีแผลถูกยิงที่คอด้าน

แล้วอยู่นอกห้องนอนอีกหนึ่งปลอกเนี่ยฮะปลอกกระสุน

ขออภัยครับนายบุญเพ็งพลงามอายุหกสิบหกปี

เป็นอดีตเจ้าหน้าที่อศที่อุดรธานีร้องไห้
ตอนนี้เสียใจแล้วตอนแรกเมาตอนนี้เสียใจแล้ว
แล้วเขาเองก็ถูกปืนไล่ลั่นใส่แขนซ้ายกระสุนฝังใน
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลนะครับแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุนายพีรศักดิ์พลงามหลานชายเนี่ยเอาไป
ไว้ที่โคนต้นมะม่วงนะครับเป็นปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรเนื่องจากกลัวว่าเดี๋ยวนายบุญเพ็งเนี่ยพอพอเมายิงเขาแล้วคราวนี้รู้สึกเสียใจรู้สึกผิดแล้วเดี๋ยวจะยิงตัวตายตามเมียไปว่างั้นฮะ
ก่อนเกิดเหตุนะครับเขามาส่งบุญเพ็งที่บ้าน
หลังจากไปดื่มกินกันที่บ้านญาติแล้วเขาก็ไปบ้านพี่ชาย
ซึ่งอยู่ใกล้กันไม่นานได้ยินเสียงปืนสามนัด

พอได้ยินเสียงปืนเสร็จ แล้วก็วิ่งมาเลยหรือหรือมีใครบอกเรา
ขี่รถกันมาครับกับพี่เพราะว่ามีสอง

ก็เห็นแก เห็นแกนอน
เห็นแกนั่งกอดศพอยู่ร้องไห้
ผมก็เลยรีบเปิดประตูรีบงัดเข้าไปครับ
นายสลาวุฒิพลงามลูกชายของผู้ก่อเหตุเล่าบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยเป็นภรรยาใหม่ของพ่อนะ
ช่วงเช้าพ่อกับผู้ตายก็ไปร่วมงานบุญภเวทมา
พอตกเย็นนะครับก็กลับมาบ้าน
แล้วพ่อก็ออกไปดื่มกินต่อที่บ้านญาติจนดึกครับ
หลังจากหลานชายมาส่งพ่อที่บ้านก็มีปากเสียงกับเมีย

จนเกิดการยื้อแย่งยื้อไปยื้อมาจนปืนลั่นฮะ

แกไม่น่าทำอย่างนี้เลย
แกก็รักเมียแกนะผมยอมรับเลย

มีปัญหาผมหลายรอบจนผมไม่ได้ค่อยได้อยู่บ้านกับแก
ป้าคิดว่าแกทำยังไงนะป้า
บอกว่าแกแค่เล่นเล่นอยากขู่หยอก
แต่พอดีเมียอาจจะโมโหแบบ

ตำรวจก็อายัดตัวนายบุญเพ็งเอาไว้นะคุณผู้ชมนะ
เพราะว่าเขาก็ได้รับบาดเจ็บที่ปืนลั่นใส่เนี่ย
เดี๋ยวก็ต้องมีการตรวจหาคราบเขม่าวดินปืน
แล้วก็สอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีกันไปครับ

คือถ้าผมว่าไม่ดื่มหรือดื่มไม่เยอะ